ตำรวจนครบานก็แถลงนักศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดัง
มีการจำหน่ายเมล็ดพันธุ์กัญชาผ่านทางเฟซบุ๊ก
รวมทั้งมีอุปกรณ์ในการปลูกด้วยนะคะ
เจ้าตัวรับสารภาพบอกว่าทำอย่างนี้เนี่ยมานานตั้งแต่ สาม ปีที่ผ่านมาแล้วค่ะ
พลตำรวจตรีฤชากร จรเจวุฒิรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
แถลงข่าวจับกลุ่มนักศึกษาสาขาปัตภีวิทยามหาวิทยาลัยชื่อดังอายุ ยี่สิบ ปี
พร้อมของกลางประกอบด้วยเมล็ดกัญชาสายพันธุ์ต่างๆของต่างประเทศนะคะ
เมล็ดชุดอุปกรณ์เพาะปลูกเช่นดินปุ๋ยวิธีการเพาะปลูกแล้วก็ไฟส่องสว่าง
พร้อมจัดส่งจำนวน ห้า กล่อง เมล็ดกัญชาบรรจุซองกระดาษสีน้ำตาล
ระบุชื่อผู้รับพร้อมส่งอีก ยี่สิบสอง ซอง
โดยชุดสืบสวนจับได้บริเวณสะพานลอยข้ามถนนเพชรเกษม
ซอยเพชรเกษม หกสิบสองทับหนึ่ง เขตบางแคกรุงเทพมหานคร
เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
สำหรับคดีนี้นี่ทางตำรวจก็สืบสวนทราบว่า
ผู้ต้องหาลักลอบขายเมล็ดกัญชาผ่านเฟซบุ๊ก
พร้อมทั้งยังระบุขั้นตอนแนะนำและให้คำปรึกษา
ลูกค้าที่ซื้อเมล็ดกัญชาไปเพาะปลูกทุกขั้นตอน
มีประชาชนทั่วไปติดตามมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คน
โดยส่งสินค้าทางปรายศนีย์
มีลูกค้าเป็นคนไทยกว่า สองพัน คน
ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดด้วยนะคะ
ตำรวจค่ะพอทราบเรื่องก็ได้ล่อซื้อเมล็ดกัญชาผ่านเฟซบุ๊ก
เพื่อนำเมล็ดกัญชาส่งตรวจพิสูจน์หลักฐานก่อนว่าเป็นเมล็ดกัญชาจริง
จากนั้นจึงได้ออกสืบสวนติดตามเจ้าของเพจ
จนทราบว่าเป็นนักศึกษาสาขาปฐพีวิทยามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ได้วางแผนล่อซื้อเมล็ดกัญชาพร้อมอุปกรณ์เพาะปลูกอีกครั้ง
แล้วก็นำมาสู่การจับกลุ่มครั้งนี้ค่ะ
ทางผู้ต้องหารับสารภาพว่าสั่งซื้อเมล็ดกัญชาสายพันธุ์ต่างๆมากกว่า แปดร้อย สายพันธุ์

เพื่อนำมาจำหน่ายให้กับลูกค้าในเพจ
พร้อมยังแนะนำวิธีการเพาะปลูกดูแลเมล็ดกัญชาให้เกิดผลที่สมบูรณ์
เนื่องจากเป็นความรู้ในสาขาที่เรียนมา
และก็ยังศึกษาถึงวิธีการที่เหมาะสม
ลองผิดลองถูกมาหลายครั้ง
ทำมาแล้วนานถึงสามปีค่ะ
มีรายได้เดือนละ สี่หมื่นถึงห้าหมื่น บาท

นำเข้าหรือส่งออกยาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้าโดยผิดกฎหมาย
และมียาเสพติดประเภทที่ห้าไว้ในครอบครอง
เพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายค่ะ